มีอีกหนึ่งโทรเมนต์สำคัญของนักกีฬาไทย

เพราะว่าที่นั่นจะเปิดสนามอย่างเป็นทางการ

ก็เป็นหนึ่งในนักชกที่จะเป็นไฮไลท์ในวันนั้นนะครับ

วัยสามสิบสามจะกลับมาชกคิกบ็อกซิ่งนะครับพิกัดเจ็ดสิบสองกิโลกรัม
แล้วครั้งนี้ศึกสำคัญเพราะว่าจะเจอกับทางแอนดี้ซาเวอร์
นักชกชาวเนเทอร์แลนด์ที่เป็นคู่ปรับเก่าครับ
เมื่อสิบเอ็ดปีก่อนได้มาล้างแค้นกันครับ
ตั้งใจจะล้างตาเป็นผู้ชนะในไฟล์นี้ให้ได้ครับ
เต็มที่แน่นอนครับเพราะว่าจะไปแก้มือครับ
เพราะว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดปีที่แล้วแพ้เขามาครับที่บ้านเขาครับ
โอกาสน็อกนะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ อยู่ที่ว่า เขาทนทานได้ขนาดไหนครับ
อีกหนึ่งคนครับผ่านสังเวียนวันแชมป์ชิพมาแล้วสองไฟล์นะครับ
แล้วก็ต่อยดีบูล้างผลาญจริงครับ
ถูกใจคอมวยนั่นก็คือรถถังจิตเมืองนนท์ครับในวัย ยี่สิบสอง
เจ้าตัวก็ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่ค่ายจิตเมืองนนท์
ก่อนจะขึ้นชกกับทางฮาคิมฮาเมชครับ
รถถังยอมรับนะครับว่าตื่นเต้นกับการชกในครั้งนี้
เพราะว่าแฟนมวยญี่ปุ่นชื่นชอบติดตามเข้ามา

แล้วก็ศึกษาเทปการชกของคู่แข่งมาเป็นอย่างดี

ซึ่งก็หาวิธีการแก้ทางมวยมาแล้ว

ก็ส่งกำลังใจให้ผมด้วยครับก็

ฝากมาเป็นกำลังใจด้วยครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
นอกจากทั้งสองคนแล้วนะครับก็ยังมี
การต่อสู้หลายคู่ที่เป็นการชิงแชมป์โลกนะครับ
อย่างที่เราเห็นกันครับเอโดเฟอร์ยังเจอกับชินยะอาโอกินะครับป้องกันแชมป์โลก
แล้วก็มีสนที่หนานเจอกับแองเจล่าลีนะครับป้องกันแชมป์โลกเหมือนกัน
ล้างตาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็
ศึกใหญ่จริงครับเน้นย้ำกันหน่อยนะครับ
ย้ำว่าถ่ายสองช่วงคือสี่โมงครึ่งกับสี่ทุ่มสิบห้านาที
ติดตามสองช่วงเพราะว่ามันเป็นศึกใหญ่ที่มีคู่ชกเนี่ย
ประมาณสักยี่สิบคู่ได้นะครับถือว่าเยอะจริงนะครับ